เสียรับเหมาเพิ่งจะออกมาจากสถานบันเทิง

แล้วก็มีปากเสียงกับแฟนสาวก็ทะเลาะกันธรรมดา
แต่ปรากฏว่ามีผู้ชายคนหนึ่งขี่รถจักรยานยนต์ผ่านมา
แล้วก็มาถามว่าทำไมเสียงดังเห็นทะเลาะกันเหรอ
ตัวเสียรับเหมาเองก็ตอบกลับไปบอกว่า
ก็ไม่มีอะไรก็ทะเลาะกันธรรมดา
ปรากฏว่าผู้ชายคนนั้นอยู่ชี้หน้าแล้วบอกว่า

แล้วก็ไปยกพวกคือวัยรุ่นมาประมาณ สี่ห้า คนเนี่ย
รุมทำร้ายเสียรับเหมา
ที่เมื่อกี้เขาเพิ่งทะเลาะกับแฟนก็เป็นเรื่องของเขากับแฟน

แต่ปรากฏเขาถูกทำร้ายถูกกระทืบจนช้ำในเสียชีวิต
คุณตัวแฟนสาวบอกว่าโอ้โห ไม่น่าเชื่อจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้กับแฟนหนุ่มของเธอนะฮะ
เพราะว่านี่คือการทะเลาะกันธรรมดาของแฟนเท่านั้นเองนะครับ
คือเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมสักประมาณตีสี่
แล้วก็ผู้ชายที่ถูกรุมทำร้ายเสียชีวิตคือเมื่อวานนี้
วันที่ สิบ พฤศจิกายนขออภัยสองวันก่อนคือ สิบพฤศจิกายนค่ะ
ตอนนี้มีคลิปออกมาเปิดเผยแล้วนะคุณดูสิ
ถูกรุมทำร้ายจนแน่นิ่งแบบนี้นะฮะเพราะว่าคนที่เรารุมทำร้ายเนี่ย
เป็นชายวัยรุ่นห้าคนนะฮะทำร้ายนายสมชาติชัยเดชะหรือว่าเสียแดง
อายุสี่สิบสองปีเจ้าของบริษัทรับเหมาแห่งหนึ่งในจังหวัดบุรีรำ
เหตุการณ์เกิดขึ้นนะครับหน้าสถานบันเทิงบริเวณถนนทางเข้าออกสถานบันเทิงแห่งนี้
ที่เขตเทศบาลเมืองบุรีรำช่วงตีสี่ของวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมที่ผ่านมานะครับ
แล้วก็อย่างที่บอกไปหลังจากนั้นเสียแดงได้รับการรักษาอยู่ในโรงพยาบาล
แต่ว่าอาการสาหัสนะฮะมีเลือดคั่งแล้วก็เสียชีวิตเมื่อวันที่สิบพฤศจิกายนนะครับ
ด้านของแฟนสาวของเสียแดงก็คือนางสาวสุดาอบรำ

ยังเสียอกเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ

เธอก็ไปเที่ยวสารบันเทิงกันสามคน

แฟนนุ่มซึ่งเป็นเสียรับเหมาหรือว่าเสียแดงเนี่ยนะฮะแล้วก็ลูกน้องแฟน
ตอนเดินออกมาจากสถานบันเทิงจะขึ้นรถกลับบ้านนะครับ
ลูกน้องแฟนก็เป็นคนไปเอารถ นะฮะเพื่อจะมารับตัวเธอแล้วก็แฟนหนุ่มเนี่ยกลับบ้าน
ตอนนั้นเธอเดินอยู่กับแฟนหนุ่มสองคนเกิดมีปากเสียงทะเลาะกัน
แต่ไม่ถึงขั้นทำร้ายร่างกายกันไม่ถึงขั้นตบตีกันนะ
และอยู่นะฮะมีผู้ชายคนหนึ่งขี่รถจักรยานยนต์มา
แล้วก็มาถามว่าเกิดอะไรขึ้น เห็นเสียงดังทะเลาะกันหรือเปล่า ค่ะ
ตัวของเสียแดงก็ตอบกลับไปบอกไม่มีอะไรก็ทะเลาะกันนี่แค่แฟนกัน
ก็ตอบไปปกติ ตอบไปปกติแต่ผู้ชายคนนั้นอยู่ๆก็ไม่พอใจ
แล้วก็หันมาชี้หน้าเสียแดงบอกว่าเดี๋ยวมึงเจอกูแน่
จากนั้นก็ไปยกพวกมา มารุมทำร้ายเสียแดงต่อหน้าแฟนสาวเลย

ตัวเธอก็ยังงงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะว่าอยู่ทำไมกลุ่มคนพวกนี้
ถึงมาทำร้ายร่างกายแฟนหนุ่มของเธอนะฮะซึ่งในขณะนั้นเธอก็พยายามห้ามปรามค่ะ
แต่ว่ากลุ่มวัยรุ่นไม่ฟังเธอเลยนะฮะแล้วก็แฟนนุ่มซึ่งเป็นผู้เสียชีวิตเนี่ย
ตอนนั้นพยายามยกมือไหว้กลุ่มวัยรุ่นนี้แล้วนะขอให้ไว้ชีวิตไว้ชีวิต
แต่พวกนี้ไม่ยอมหยุดครับรุมทำร้ายแฟนนุ่มของเธอ
สลบอยู่กลางถนนเลือดออกจมูกแล้วก็เขียวช้ำตามร่างกายนะครับ
จากนั้นหลังจากที่กลุ่มวัยรุ่นหลบหนีไปนะฮะตัวเธอเองก็ประคองแฟนขึ้นรถเพื่อจะไปหาหมอ
แต่แฟนเนี่ยยังพอจะมีสติบอกว่าไม่ต้องไปกลับบ้านเลย นะฮะอืม
ตัวผู้หญิงก็เลยพาแฟนนุ่มนะครับกลับบ้านแต่ก่อนกลับเนี่ยก็ไปซื้อยา
แก้ปวดแก้อะไรให้แฟนกินคือไม่นึกว่ามันจะหนักขนาดนี้ไงนะฮะ
กระทั่งเช้าวันที่สิบพฤศจิกายนที่ผ่านมาเนี่ยแฟนก็มีอาการผิดปกติครับ
ก็เลยพาแฟนนุ่มไปโรงพยาบาลแต่เมื่อเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาของวันที่ สิบ พฤศจิกายน
ปรากฏว่าแฟนเสียชีวิตหมอตรวจพบว่ามีอาการช้ำในแล้วก็เลือดคั่ง
คือตลอดช่วงสิบวันไม่ไปหาหมอเลยคุณพักรักษาตัวอยู่ที่บ้านอย่างเดียว
สุดท้ายนะฮะก็เรียก ว่าไม่ทัน การช้ำในเลือดคั่งแล้วก็เสีย ชีวิตในที่สุดนะครับ ช้ำ ใน ค่ะ
ตัวของฝ่ายหญิงยืนยันบอกว่าไม่เคยรู้จัก
และแฟนหนุ่มไม่เคยมีเรื่องอะไรกับกลุ่มผู้ก่อเหตุเลยน่าจะเป็นเรื่องของการเข้าใจผิดกันซะมากกว่านะครับ
แต่เธอก็บอกไม่น่าจะมาทำร้ายกันแบบนี้นะฮะ
ด้านของแม่ของผู้ตายนะฮะก็คือนางปุศกรอายุหกสิบหกปีบอกว่า
ทำไมคนเราถึงจิตใจโหดเยี่ยมขนาดนี้มีอะไรก็น่าจะพูดคุยกัน
ไม่ได้ใช้กำลังกันแบบนี้เลยอยากจะบอกถึงกลุ่มผู้ก่อเหตุ
อยากให้มามอบตัวถ้ามามอบตัวนะมารับผิดก็จะอโหสิกรรมให้
คือถ้ามาขออโหสิกรรมแม่ยอมแม่อโหสิกรรมให้
แต่ขอให้มามอบตัวรับโทษทางกฎหมายด้วยนะครับ
ล่าสุดในเรื่องของคดีนะฮะผู้สื่อข่าวก็สอบถามไปยังพันธ์ตำรวจเอกต่อ
ศักดิ์ศรีเสริมภูมิกับการสพเมืองบุรีรำ
ภูมิกับให้ข้อมูลแบบนี้ครับบอกว่าขณะนี้เนี่ย
รู้ตัวกลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุแล้วก็อยู่ระหว่างการรวบรวมข้อมูลหลักฐาน
เพื่อขออนุมัติศาลออกหมายจับนะฮะแล้วก็มีภาพจากกล้องวงจรปิดเป็นหลักฐานชัดเจน
จากการสอบถามข้อมูลญาติของผู้เสียชีวิต
ก็สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นเรื่องเข้าใจผิดกันนะครับ
เพราะก่อนเกิดเหตุผู้ตายมีปากเสียงกับแฟนสาว
และกลุ่มวัยรุ่นนี้ขับผ่านมาพอดี
แล้วก็เป็นการเข้าใจผิด

ก็เลยมารุมทำร้ายกันแบบนี้นะครับ
เพราะว่ากลุ่มวัยรุ่นถูกตามมา
คือคนที่ขี่จักรยานยนต์มาถามคนแรก

ไปตามพักพวกมาจากร้านหมูกระทะ

แล้วก็มารุมทำร้ายคนตายนะครับ
ช่วงเกิดเหตุไม่มีใครเข้าไปช่วย
เพราะว่าเป็นช่วงที่สารบันเทิงปิดให้บริการแล้ว

เร่งออกติดตามตัวกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้
เพื่อมาดำเนินคดีตามกฎหมายให้เร็วที่สุดนะครับ